นี่แหละถ้าสารส้มนี่ลำบากนิดนึง นะ ลำบากนิดนึงนะ

ทั้งหมดนะคะอันนี้ สี่สิบ มิลลิลิตร
มิลลิลิตรห้าสิบมิลลิลิตร คราวนี้เนี่ยผมต้องตอบแล้วใช่ไหมมันควรจะต้องเป็นหน้าที่ผมแล้วใ

ไปซื้ออาจจะแบบเอ๊ะชำเรืองตาดูของผู้ชายบ้างไหม
หรือเราเอาของผู้หญิงมาเปรียบเทียบราคาก็ได้นะ

สินค้านี้นะคะเป็นสินค้าราคาเต็มนะคะไม่รวมโปรโมชั่น
นะคะตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ

คุณต้องตัดสินใจแล้วค่ะว่าคุณจะใช้ตัวช่วยหรือคุณไม่ใช้ค่ะ
น้องบี ใช้เถอะขอ
นะ เออนะ ก็บอกตั้งแต่แรกว่าจะไปก็พูดอยู่

ถ้าใช้เอาตัวช่วยมาค่ะและนี่คือตัวช่วยสุดท้ายของคุณโยและคุณบีค่ะ
คุณสามารถเลือกตอบได้สองครั้ง
คุณจะตอบว่าสินค้าตัวไหนบ้างคะที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันถูกอะ

นั่นคือ หนึ่งชิ้นที่คุณคิดว่าถูกนี่เลย

สเปรย์เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่สเปรย์ค่ะ
นี่คือสินค้าที่คุณคิดว่าเป็นหนึ่งในสองชิ้นที่คุณคิดว่าราคาถูกที่สุด
นีเวียดับกลิ่นแบบสเปรย์ห้าสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่

และอีกหนึ่งชิ้นที่คุณเลือกค่ะนีเวียระงับกลิ่นกายโรออน แบบลูกกิ้ง ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่

และอันนี้ค่ะอันแรกนี่ค่ะ
นีเวโรออนแบบสติ๊กที่คุณไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่าเจ็ดสิบสามบาท
และราคาอยู่ที่

ถ้าถูกกว่าคุณโยคุณบีกลับบ้านเลยค่ะ
ราคานี้เป็นราคาเน็ตไม่ใช่ราคาโปรโมชั่น

และนีเวียแบบสเปรย์เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เอาละค่ะคุณผ่านข้อสามมาได้ค่ะ

แต่ว่ามันก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณสะสมไปแล้ว แปดพัน บาท
ข้อต่อไปมูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

แกงป่วนเอาอะไรออกมา

แต่ช่วงนี้ห้ามพลาด

ให้คุณผู้ชมลุ้นกันทุกวัน
กับป่วนท้าด่วน

อะไร กายภาพบำบัดกันเหรอเนี่ยถามจริง อะไรวะบอลกับเจ๊ไม่

โอ้ยสภาพเรานี่หืดหอบก็หรูนะ
ฮะ ดูไม่ออกเลยว่าฮิปฮอปอะนึกว่าฮิปโป

เจ๊ เพราะดูแล้วเจ๊นี่ความรู้ดี

บอกเลยว่าเจ๊เนี่ยเป็นนักร้องสายตะกรวดมาก่อน

เรื่องฮิปพอปนี่นะ

เจ๊เจ๊ค้างดิ ค้างมองไปตรง ฮะ นี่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

เหมือนใคร เหมือน ใคร นึกไม่ออก ใครนึกออกเอาดิ อะ
แต่ทุกคนต้องทำช่วยเจ๊ทำบีดบล็อก

บล็อก โอเค อะ

ฮะ beatbox อะช่วยหน่อย อะเดี๋ยวเจ๊จะร้อง beatbox บ้านหรือสามชา โอเค

โย ใครตด

บิสบอครับ นี่บิสบ็อกอะไรเหมือนใคร
โอ้โหผมเรียกกับหมวดแวน ครับผม อ๋อ อะ โย

เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
นี่บีดบล็อกหรือคนเป็นโรคปอดเอาดีๆ

ล้อเป็นม้า
ก่อนเจ๊ มา Come on พร้อม go go เฮ้ย Come on. Come.

นครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่ว

มันไปนรกโลกัน เฮ้ย

อีนี่สนุกสนุกมากเลยเกินไปพี่บอล

เจ๊ร้องกำลังมันแล้วแกหยุดทำไมกันล่ะ อ้าว
เจ๊ร้องผิดบอลหลับหูหลับตาทำ

ฮิตพ็อปมัจจุราช
ใครถึง ฆาต ดับ ชีวิตถึง คาด ดับ ชีวิต

แล้วโบที่เสื้อเจ๊ก็เหมือนเอามาจากพวงหลีด
เนี่ยเอาใจไม่ถูกแล้วก็เนี่ยฮิปพอป
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเอามาพาด ฮะ อยากจะกิน อะไร นี่เจ๊ อุตส่าห์
อิดมอน เฮ้ยเขาหิวอะอยากกินอาหารฝรั่ง เฮ้ย อะไร ฮะหิวข้าว ใช่ ไม่ที่อาหารฝรั่งอะ
อะไรอะอยากกินอะไรอาหารฝรั่ง อะไรอะไรเบเกอร์อะไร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
ตั้งแต่เต้นฮิปฮอปเมื่อกี้แล้ว เร็วอยากกินเจ๊ เนี่ยที่มันประกบกันอย่างเงี้ย เออ เบอร์เกอร์ ตกลงมันคืออะไรอะ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ โอ้ ถ้าอยากกินเบอร์เกอร์ต้องร้านนี้เท่านั้นถึงจะเรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยต้องเบอร์เกอร์คิงแต่รอบนี้เจ๊บอกเลยนะนั่งยันนืนยันนอนยันตะแคงยันเจ๊ไม่เลี้ยง พอกันที โอ้ย เจ๊ไม่ต้องเลี้ยง
หรอกเที่ยวเนี้ยผมเลี้ยงเอง แต่บอกก่อนนะต้องหาราคาถูกที่สุด เฮ้ย แล้วเบเกอร์คิงแบบไหน มีหลายแบบด้วยอะ

จากร้านเบอร์เกอร์คิงสามแบบนี้แบบใดราคาถูกที่สุด หนึ่ง ชีสเบอร์เกอร์หมู

สาม เอ็กซ์ตร้าลองไก่ชีส
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

และถ้าเกิดเขาเป็นผีจริงๆอะ
ถ้าเขาเข้าอ่างทองมันจะทำยังไง